คือเด็กบางคนผมถามว่าไปไหม

การมีผมไม่ได้ทำให้ลูกเขาดีขึ้น

ของไม่ดีมันขายไม่ได้

นักฟุตบอลไทยหลาย ๆ คนเนี่ย

เขาต้องการจะไปพิสูจน์ตัวเองก่อน

ถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬา
อยู่กับผมเจวรปัตรครับทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่มตรง
ตอนนี้ศึกฟุตบอลไทยลีกเนี่ยก็ได้เลิกกลับมาแข่งขันกันแล้วในเลกสองครับ
ซึ่งแน่นอนตลาดซื้อขายนักเตะในรอบนี้ก็คึกคักมีเข้ามีออกกันค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ
ทั้งนักเตะไทยเองแล้วก็ตัวต่างชาติ ซึ่งสิ่งที่แฟนบอลไทยอย่างเราๆเนี่ยอยากจะเห็นกันมากก็คือ
การที่มีนักเตะไทยไปเล่นในหลีกต่างประเทศกันให้เยอะขึ้น
เหมือนในช่วงที่ ห้าหก ปีหลังเนี่ยนะครับเราได้ส่งออกนักเตะไปเล่นต่างประเทศ
แล้วก็วันนี้นะครับเราได้มีโอกาสพูดคุยกับอดีตกองหลังทีมชาติไทยคนหนึ่งที่
ณปัจจุบันเนี่ยก็มีเกือบสามสิบกว่าคนเลยนะครับ
และเขาคนนี้ก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังดีลประวัติศาสตร์หลายต่อหลายดีล
ไม่รอช้านะครับพูดคุยกับเขาดีกว่า

วันนี้ก็เจอคุณดอยก็เลยอยากจะให้เป็นตัวแทนของเอเจนแล้วกัน
กับตลาดซื้อขายในรอบนี้ของบ้านเราหรือว่าประสบการณ์ตรงที่ทำนักเตะดีลอื่นๆด้วยนะครับ
อันนี้เป็นคนไทยบ้างคนต่างชาติบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ

โดยรวมผมว่าก็ ไม่แย่ไม่ถือกับแย่นะครับ
ก็ทีมที่ หนีตายก็ก็ขยับกันเยอะอยู่ พอสมควร
แต่ส่วนบุรีรัมย์ก็พยายามเปลี่ยนอีก
ก็หลาย ๆ ทีมก็เปลี่ยนเยอะอยู่นะครับ ตามตาม ครับ
ตามโควต้าที่สามารถเปลี่ยนได้ก็หลายๆทีมก็เปลี่ยนเกือบทั้งหมด

คราวนี้ครับพอเราเป็นนักเตะนะครับ

สมมุติว่าสัญญาเหลือระยะสั้นหรือว่าจะอยู่ยาว

การทำงานมันยากไหมสำหรับแผนระยะยาวแล้วก็ระยะสั้น

บางคนสัญญายาวจะทำยังไงต่อนี้ครับ คือบางคน
บางคนที่เข้าใจดีเราก็จะ ก็จะง่าย
เพราะว่าเราก็จะคุยกันเรื่อยๆตลอดว่าเฮ้ยเราเหลือสัญญาหนึ่งปีนะ
เราจะเอาไงต่อ ใช้พี่เริ่มทาบทามตอนที่เหลือหกเดือนเลยไหม
หรือบางคนเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจ ทีนี้ก็ทุก Windows ครับ ก็จะตื่นเต้นว่า
ทีมเขาจะไม่เอาผมหรือเปล่า หรือว่าผมจะได้อยู่ไหม อืม

แล้วพอเราทำสำเร็จเสร็จปั๊บเนี่ยโอเค

เรื่องของความสำเร็จหรือบางทีความล้มเหลว

ดีบ้างร้ายบ้าง อัน นี้คือสิ่งที่ใช่ใช่ ใช่ใช่

มันต้องทำยังไงเวลาเวลาจะต้องแก้ปัญหาพวกนี้ครับ
กใจกับเจ้าของใหม่หรือเปล่า ก็เหมือนกันนะนักฟุตบอลอาจจะไม่ดีกับทีมนี้ แต่ไปดีกับอีกทีมหนึ่งก็ก็
ก็ทำให้เห็นอยู่ครับ ความชอบของแต่ละคนแต่ละโค้ชแต่ละทีมเนี่ยก็ต่างกัน
วิธีการใช้ก็ต่างกัน เพราะฉะนั้น มัน ไม่สามารถบอกได้ว่า

พอดีลที่สำเร็จเนี่ยเราไม่คุยกันแล้ว

จะต่อมากต่อน้อยถูกใจไม่ถูกใจก็ว่ากันไป

นี่แหละนักเตะที่มันแบบไม่ work เนี่ย

แต่ว่าทำยังไงให้นักเตะที่เราเอามามัน
จริง ๆ พอถึงจุดที่ทีมเขาจะไม่เอาแล้วเนี่ย

สมมุติทีมใหม่อยากได้
แต่เขาจ่ายไม่ไหวสำหรับเงินเดือนทั้งหมด
ก็สมมติที่นี่จ่าย ห้าสิบ ที่ยืมไปที่นี่ช่วยอีก ห้าสิบ
ก็ต้องเป็นการหาทางออกร่วมกัน อันนี้ในลักษณะการยืม
แต่ถ้าเป็นการยกเลิกสัญญาเนี่ยก็ก็ต้องมาคุยกันว่า
สโมสรเขาสามารถ จ่ายค่ายกเลิกได้เท่าไหร่
แล้วก็นักฟุตบอลรับได้ที่เท่าไหร่
แต่ก็มีหลายทีมที่ตกลงกันไม่ได้ แล้วทีมที่ไทยเนี่ยก็โดนนักฟุตบอลฟ้องก็เยอะครับ ครับ
อยู่มันก็จะมาเรียงกันเลยโดยเฉพาะไทยลีกสองอะไรเงี้ยนะครับ ใช่
ซึ่งตรงนี้ลำบากใจคุณดอยไหมในฐานะเอเย่น
คือพูดแทนนะไม่ใช่เอาเคสคุณดอยเป็นหลักนะ
คือเราก็กลายว่าเราก็ไม่อยากให้มีปัญหาเพราะว่าเราก็ต้องเข้าไปสโมสรนั้นต่อ
แต่นักเตะคือเขาไปฟ้องสโมสรกันเอง
อ่าใช่ที่ คือเรื่องแบบเนี้ย ถ้าผมเลี่ยงได้ผมจะเลือก
ถ้าผมทราบว่าทีมเนี้ยค่อนข้างมีปัญหากับการเงินเนี่ย
ถ้าเลือกได้ก็จะไม่ไม่อยากให้นักฟุตบอลไปเซ็นกับทีมนั้น
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอ่าแน่แหละ อาจจะเราได้ตังค์ตอนที่ทำงาน
แต่ปัญหาหลังจากนั้นมันคุ้มหรือเปล่าก็ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งอ่าครับ
ความไม่สบายใจที่แบบว่าเดี๋ยวต้องทำงานกัน
ต่อมันก็เลยกลายว่าเข้าใจได้ว่าทำไมถึง อะบางสโมสรถึงเลือกทำ ทำดีลกับคุณดอยเป็นหลัก
คุณดอยก็ทำกับทีมนี้ทีมนี้คืออยากไปทุกทีม
แต่ว่าบางทีเราเราเลี่ยงปัญหาดีกว่ากับบางสโมสรที่อาจจะ เป็นประเด็นกัน นะครับ อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
หลังจากนี้ครับถ้าเราพูดถึงนักเตะไทย
อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำนักเตะไทยไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะใน
ในช่วงหลังนะเห็นแผ่นภาพมันมีความยาก ครับ

เขาดูดูผ่านช่องทางไหนบ้างนอกจากการถ่ายทอดสด
เพื่อให้เห็นชัดว่าต้องเอาเด็กคนนี้ คือจริง

ผมว่านี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่มันน้อยลงในช่วงนี้ครับ

คนใหม่ๆไปญี่ปุ่นก็ไม่มี

ส่วนเราเองถ้าเราเป็นคนกลางในการส่งไปเนี่ย

คนนี้เหมาะสมดีพอสำหรับทีมเขาหรือเปล่า
แล้วเกรดอย่างนี้ครับสมมุติคือเขาดูตามกระแสไหมว่า
ถ้าช่วงนี้นักเตะคนนี้มาอะไรอย่างเช่นแบบมีช่วงหนึ่ง
คือเขากระบวนการเวลาเขาติดต่อมามาหาเราหรือว่าเราจะยื่นไป
มันต้องต้องเดาใจกันยังไง คือถ้าถ้าเขาเจาะจงว่าเป็นนักบอลไทยอะ
เขาจะบอกมาเลยว่า อ่าสมมุติ อ่าทีมชิมิสึ บอกมาว่าเขาอยากได้
แบ็กซ้าย อ่ากลางเบอร์เบอร์หกเบอร์แปด สมมุตินะฮะ อ่า
กลางเบอร์หกเบอร์แปดเบอร์หกเนี่ยต้องสูงเท่านี้นี้นี้ โอ้
บางครั้งเซนเตอร์เนี่ยถ้าถามถึงเซนเตอร์เนี่ยเขาเขาจะบอกมาเลยว่า
อยากได้เล่นเท้าขวา อยากได้เล่นเท้าซ้าย ต้องสูงเท่าไหร่อะไรครับ
แล้วก็ต้องมี stat ที่เล่นสม่ำเสมอ อืม
ส่งไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตามมาดูตามกระบวนการที่บอก
ครับ หาดูเสร็จปุ๊บดีลพวกนี้ทำไมมันถึงเริ่มต้นด้วยการ
ด้วยการยืมก่อนเพราะอะไรเออน่าจะตอบได้ดีสุด ผมว่าเป็นการลดความเสี่ยง
ของของเขาอะคือถ้ามาเอานักฟุตบอลเกรด A ในบ้านเราอะ
ก็ไม่ถูกฮะในในการซื้อนักฟุตบอลไทยหนึ่งคน
ระดับทีมชาติเนี่ยไปเจลีกเนี่ย ก็ราคาก็ไม่ธรรมดา อื
มันก็สมเหตุสมผลนะ อ่าแต่คราวนี้บางสโมสรอาจจะไม่ได้มอง
งั้นเขาก็คิดว่ามันไม่ได้คุ้มค่าบางทียืมไปแล้ว
เอาเด็กปรับตัวไม่ได้เล่นไม่ได้แล้วถูกส่งกลับมา
มันก็ ถ้าเล่นบ้างไม่เป็นไรแต่บางคนไม่ได้เล่นเลยอย่างเงี้ย

มุมมองนี้ของของเอเย่นทำงานยากไหม
เวลาสโมสรบอกว่าไม่ปล่อยมีเหตุผลยังไงบ้าง
จริงๆผมเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของสโมสร
อย่างถ้านับ offer ที่เข้ามาอยากได้นักฟุตบอลไทยของผมที่ไม่ได้ไป
นะ ก็มีประมาณ อีกสี่ห้าคนนะที่ไม่ได้ ไป อ่า ครับ
เขาก็ให้เหตุผลว่าเป็นเป็นคนสำคัญของทีมเขา
หรือเขาไม่ปล่อยเพราะว่าใช่เขาเขาอยากเก็บไว้ใช้
เพราะว่าถ้าไปตรงนั้นมันก็ไม่ได้ยืนยันว่าจะได้เล่นหรือเปล่า
ยิ่งเป็นการยืมด้วยแต่ถ้าซื้อก็ว่ากันไป

ซื้อราคากันแพงไหมเอาราคากลางๆโดยเฉลี่ยครับตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะไรเงี้ย
จริงๆ สมมุติตอนหนึ่งคนเนี่ย เขาจะโยนมาเป็นก้อนนะ
ซื้อคุณเจไปมีงบ หกแสน
ไม่รู้แหละ เงินเดือนเท่าไหร่ไม่รู้อะ
สมมุติเงินเดือนคุณเจสองแสนสองแสน
ยนนะฮะ อีกสี่แสนเนี่ย สโมสรรับได้ไหม

กับการปล่อยเจ กับการปล่อยคุณเจไป

ผมหมายถึงว่าเมื่อกี้พูดไปแล้วแหละว่าคือค่าตัวนักเตะไทยเนี่ย

เงินเดือนค่อนข้างจะแพงถ้าเป็นเกรดในบ้านเรา
เวลาไปที่นู่นแสดงว่าบางคนที่ไปเนี่ย

ปรับตัวได้ไหม เออ มันก็หลายปัจจัยฮะ ครับ
คราวนี้หลังจากนี้ถ้าเพดานเงินเดือนมันโอเคขึ้น
การไปเล่นต่างประเทศโดยเฉพาะในพวกญี่ปุ่งญี่ปุ่นอย่างเงี้ย

จริงๆนักฟุตบอลไทยหลายๆคนเนี่ย
ไม่ได้มองว่าเขาจะต้องไปได้ที่ญี่ปุ่นสูงด้วยซ้ำ
เขาต้องการจะไปพิสูจน์ตัวเองก่อน

จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง

ผมว่าอยู่ๆเงินเดือน สิบ บาท

ไม่มีนะฮะก็ส่วนใหญ่เขา

โหเขาก็ดีใจแล้ว

ก็มีทีมถามมาเหมือนกันฮะ

ยังไม่มีสำหรับผมยังไม่เคยมี
นักฟุตบอลไทยที่ที่

มันก็เป็นไปได้ยากแต่ว่าหลีกกับหลีกรอง

สวิสเซอร์แลนด์เดี๋ยวว่าจะเป็นเบลเยี่ยม
ที่ค่อนข้างจะคุ้นในการปล่อยนักเตะ

ก็จริงๆมีมีโปแลนด์นะ

เขาอยากลองนักฟุตบอลไทยเด็กๆอะ

แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ทำ offer ไปหรือว่าเสนอบ้างแล้ว

ทีมก็ไม่ได้ไม่ได้ปล่อย

ทีมก่อนว่าเนี่ยผมจะ เอาคน นี้ไปเสนอนะ อ่า

เราก็ไม่เสียเวลาที่จะทำ ต่อไปใช่ใช่
ถ้ามองถึงเด็กแบบเล็กเลยตอนนี้เริ่มทำไหมครับ
ในมุมคุณดอยที่แบบว่าอาจจะเป็น สิบหก สิบเจ็ด หรือต่ำกว่านั้นไป
จริงมันควรจะไปตั้งแต่อายุเด็ก
เพราะว่าคือไปเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเลย
ลืมวัฒนธรรมฟุตบอลแบบไทยๆไปเลย
มันจะมีประโยชน์กับ ทีมชาติในอนาคตอะไร
แต่ว่าก็ยังยังไม่มีนะฮะ
ก็มีจริงๆมีสองครั้งที่ที่ผม

แล้วก็ทีมก็เหมือนจะให้ไปแต่สุดท้ายก็ไม่ให้ไป

ก็ ไม่ได้ไป ใช่ครับ อ่าวางคิวหมด โอ้
นี่ก็น่าเสียดายเหมือนกันเนาะ เพราะว่าจริงๆมันก็จะเป็นการเปิดตลาด ใช่
คือถ้ามันต้องไปลองเพราะว่าบางทีเราต้องยอมรับว่า
ในมุมของคนที่เป็นเอเย่นหรือเป็นอดีตนักเตะก็จะรู้ว่า
คือเราไม่ใช่ชาติที่มีแบบฝีเท้าเก่งเหมือนลีกเขาอะไรอย่างนี้
เขาก็คงจะไม่ได้มองเรามากนอกจากว่ามันว้าวจริง
อะไรเงี้ยนะ จริงๆญี่ปุ่นเกาหลีเขาจะมีเยอะนะ

แต่ดีไม่ดีเนี่ยไม่รู้

แต่เราไปมองเห็นแต่ตัวใหญ่ๆซองเฮิงมิน

ผมจริงอยากให้ไทยเป็นแบบนั้น
ผมว่าการล้มเหลว ในการลองทำแล้วเนี่ยไม่เสียหาย
อันนี้ในมุมคนทำที่พยายามจะทำอยู่

เฉพาะที่ไม่ได้ไปหลายคนแล้วก็ยังกระทำต่อเนื่องแบบนี้อีก
คือเด็กบางคนผมถามว่าไปไหม ผมจะอยู่ยังไงอะพี่
อย่างเงี้ย ผมว่าเลิกคุยดีกว่า อ่าโอเค
คือคำแรกต้องตอบผมเลยว่าไป
เพราะฉะนั้นผมจะเข้าใจว่าเออเด็กคนนี้มันมีมันมีความทะเยอทะยานที่จะไปให้ถึง
สุดท้ายคือ ถ้านักเตะมีมีเอเย่นต์อันนี้ก็น่าจะพูดได้โดยตรงกับสโมสร
จะต้องเป็นคนตัดสินใจมันขั้นตอนในการที่จะต้องคุยกันเพื่อให้เกิดความลงตัว
กับการที่จะปล่อยเด็กไปมันทำยังไงอะ เนี่ยไอ้พวกไอ้พวกที่เอาไปเล่นต่างประเทศแบบทั้งยืมหรือว่าจะจะซื้อกันเนี่ยผมว่า อืม
เอา ยืมไปก่อน จริงๆก็ต้องไปนั่งคุยกันแหละครับว่าว่าสโมสรเขาเห็นด้วยไหมกับการปล่อยนักฟุตบอลของเขาไป
ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลยฮะ
มันมีบางเคสเช่นแบบว่า ปล่อยไปแล้วอยากให้เด็กไปลอง
แต่ว่าอนาคตต้องกลับมาแล้วสโมสรยอม
เฮ้ยเราจ่ายจ่ายเงินให้ด้วยอะช่วยช่วยสโมสรที่นู่นไปเลย
แบบแชร์กันเลยอะ ก็เป็นไปได้ไหม

เหมือนทางนู้นแบบว่าเฮ้ยไม่ได้มีบัตเจ็ตเงินเดือน
แต่ว่าอาจจะให้ค่ายืมมาทางที่จ่ายเงินเดือนไป
เป็นไปได้เป็นไปได้ครับ อืม

เพราะนี่มันเป็นเรื่องภายในของของ สโมสรอืม

ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมันเป็นยังไงครับ

เพราะสุดท้ายถึงแม้จะรู้ก็ไม่รู้ว่ามันขั้นตอนนั้นมันถึงเราหรือเปล่า
เพราะผมจะทราบว่าสำหรับหนึ่งคนเนี่ย
สมมติกวินเนี่ยมี budget เท่า นี้ ที่ดี อ่า ครับ

เจ็ตเท่านี้ จากทางนู้นนะ

แล้วพอเราบอกปุ๊บเดี๋ยวเขาจะเขาจะตรงกันเองแล้ว

ได้เปรียบไหมการที่เราเป็นอดีตนักบอลแล้วพอเราลงไปดูจริงเนี่ยเหนือกว่า
เพราะว่าจริงตลาดบ้านเราต้องยอมรับว่า

ส่วนใหญ่คนที่เป็นเอเจนต์ก็จะเป็นพวกนักต่อรองซะมากกว่าที่จะเป็นอดีตนักบอล

อาจจะได้เปรียบนิดหน่อย

มันก็มีเส้นบางๆระหว่างมันเลี้ยวออกไปทำอย่างอื่น

กูเซ็นสโมสรใหญ่แล้วก็

ไม่ได้ต้องการจะขวนขวายไป
ไปไกลอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
พวกนี้เราเราต้องดูแลระหว่างทางเยอะไหมครับ

นักฟุตบอลน่ะจะมีเงินเดือนหลักแสน
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์
ผมว่าคนที่เงินเดือนหลักแสนเนี่ย
ถ้านับไทยลีกหนึ่งถึงสี่ผมว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงหรือเปล่า
ถ้าเราพูดถึงความที่เป็นแบบเป็น ดาวรุ่งดีๆนะ ใช่ ครับใช่ ใช่
ทีนี้ลูกของคุณจะขึ้นมาถึงข้างบนได้ไหมแค่นั้นแหละ
แต่เขาก็จะคิดไว้ก่อนเขาคิดถึงเรื่องเงินว่า
ถ้าลูกเขาได้เงินเดือนแสนนะเขาจะสบาย
คือมันต้องเปลี่ยนความคิด ผู้ปกครองหรือเด็กๆก่อนว่า
คุณจะมาตั้งว่าคุณจะมีเงินเดือนหลักแสน
แต่คุณยังไม่ได้คิดเลยว่าระหว่างทางที่คุณเดิน
คุณจะไปถึงแสนได้ยังไง

รู้ผมถามได้ป่ะแต่ว่าโอเคเราไม่ได้ระบุคนกันเจอมาบ่อยไหมกับเคสแบบเนี้ย
ที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ถือโอกาสได้พูดตรงนี้
นะว่าอาจจะทำให้ให้นักเตะคนหนึ่งที่เป็นลูกของคุณแบบ
เสียคนได้ในเส้นทางก่อนที่จะไปจุดหมายอะไรอย่างนี้
ใช่ก็คือการมีการที่ผู้ปกครองติดต่อมาหาผม

การมีผมไม่ได้ทำให้ลูกเขาดีขึ้น
แต่ลูกเขาเนี่ย ถ้าลูกเขาดี
ผมเป็นแค่คนเปิดประตูไปเคาะประตู ที่กว้างขึ้นแค่นั้นเอง อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าของมันของไม่ดีมันขายไม่ได้
ต้องเป็นครอบครัวด้วยยิ่งเป็นเด็กใช่ไหม
ควรจะทำความเข้าใจว่าการที่เป็นนักฟุตบอลเนี่ย

ควรจะมีขั้นตอนการเตรียมตัวยังไง
มันไม่ได้ง่ายครับมันไม่ได้คิดมาอยู่ๆเฮ้ยเงินเดือนแสน
คือทำไมความฝันของนักเตะไทยถึงยังเป็นแค่เจลีก
อันนี้ต่อในมุมมองมุมมองของเรา
ดีกว่าที่อาจจะมองได้ลึกกว่านั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ อืมถ้าถ้าถามคำถามนี้
ก็จะเป็นที่ยอมรับมากขึ้น อ่าเพราะว่ามันเป็นฐานที่มันทำให้
พูดง่ายอย่างเยอรมันเนี่ยเขาก็จะมาดูญี่ปุ่นเป็นหลัก
ที่ที่คุณดอยบอกไงครับอย่างที่มี offer มาอย่างเงี้ย
เราเราสามารถทำได้ไหมกับการที่แบบว่าท้าทายลองลองไปดวล
จริงผมคิดกับคือบริษัทผมเนี่ยมันอยู่ที่เยอรมัน
ผมคุยกับ เขาตลอดว่าแบบอ่าครับ
เขาก็บอกผมว่ามีไหมไอ้แบบช้างเผือกอายุสิบเจ็ดเนี่ย
ที่จะแบบ สิบเจ็ด สิบเก้า ไม่เกินนี้เนี่ย
เอามา test ดูเรา ควักเงินจ่ายตั๋วเครื่องบินก่อนก็ได้

บริษัทแม่ยอมเสี่ยงว่าเฮ้ยถ้ามีหาให้หน่อย
ใช่ฮะก็ก็ โอเคมันอาจจะ เสียตังค์
แต่ว่าในระยะยาวมันอาจจะไม่มีใครรู้ว่ามัน

เด็กถ้าบอกว่าสิบเจ็ดสิบเก้านี่
คือถ้าเป็น ถ้าเป็นหัวกะทิ ระดับ สิบเจ็ด ปี สิบเก้า ปีทีมชาติมัน มีสโมสัญญา สโมสรแล้ว ครับ
มันไม่มารอให้ถึงตรงนั้นแล้ว
ทีนี้เขาก็คิดแล้วว่าอ้าวแล้วเด็กเขาไปเขาเซ็นมาเขาไม่โอเคให้ไปก็
เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ อ่า

แต่เอาดีลที่แบบมีเวลาจำกัดดีกว่า

เพราะว่าเมื่อตอนต้นรายการก็จะคุยกันแล้ว
ก็จะมีเด็กที่อาจจะระแวงในอนาคตตัวเองเหมือนกัน
คราวนี้ถ้ามันไม่เกิดขึ้นแล้วเราก็คาดคิดไม่ทันเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับ
เราทำยังไงเช่นแบบกรอบเวลาตลาดมันเหลือน้อยมาก
โอเคในไทยมีเวลาเท่านี้แต่แบบมองถึงต่างประเทศช่วยด้วยอย่างนี้

ทำยังไงอะฮะก็ผมก็ทำสุดความสามารถแหละครับ
แต่ว่าทีนี้ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเด็กคนนึงเนี่ยจะมีจะมีทีมต่อไปหรือเปล่า
บอกไม่ได้จริงๆ เพราะว่า โอเค เวลามันอาจจะเหลือแค่นี้
เหลือสองสามวันเนี่ย ทีมมันก็เต็มแล้ว
เขาก็ไม่ไม่ไม่ไม่เซ็นนักฟุตบอลเพิ่มแล้วก็ก็เยอะครับ

การยกเลิกสัญญาเนี่ยอยู่ๆคุณมีสัญญาอยู่ สอง ปี
ปีเหลือเหลือสิบแปดเดือน สโมสรส่งกระดาษใบหนึ่งให้คุณไป อ่าครับ
ให้คุณเซ็นยกเลิก ซึ่งคุณไม่ได้ผิดอะไรเลย

ถ้าในสัญญาที่คุณเซ็นไปแต่แรกเนี่ย
คุณทำมันอย่างรอบคอบเนี่ย
มันเลยเป็นประโยชน์ที่อันนี้เราต้องคุยกัน
ก็คือการมีเอเย่นก็อาจจะเป็นประโยชน์ตรงนี้ได้ว่า
มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาเราแล้วเราช่วยตั้งแต่ต้นทางคือ
ที่บอกว่าไอ้หลายชั่วโมงบางทีนั่งแต่เที่ยงหกโมงเราก็ทำให้ได้ คือ
เพื่อผลประโยชน์ของตัวคุณเองเนี่ย
บางทีเนี่ยก็ต้องก็ต้องไม่ถอย
เพื่อเพื่อให้ตัวเองเอ่อ

เราช่วยอะไรตรงไหนเขาได้บ้างแล้วทำให้ระบบของฟุตบอลมันมันเดินต่อได้ยังไงในเรื่องของการถูก
การมีผมมันดียังไงใช่ไหมฮะ เอา
ผมมองว่าการอ่านสัญญาฉบับหนึ่งเนี่ย ผมว่าผมมองอ่านขาดกว่านักฟุตบอลอ่านเอง
และอีกอย่างหนึ่งคือธรรมชาติของนักฟุตบอลไทยฮะไม่พูดหรอกฮะ
นั่งกับสโมสรอย่างเงี้ยเขายื่นสัญญามาให้
ทั้งที่ตัวเองไม่พอใจอยากจะแก้ตรงนี้อยากจะได้เท่า นี้ อ่า
ไม่กล้าพูดหรอกครับ แต่ผมพูด ครับ
ก็เนี่ยสมมุติเรานั่งกันสามฝ่ายเนี่ยกลายเป็นเราตรงกลางที่จะ
ก็ทำเอาตรงเลยคือทำให้มันพอใจทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
เพราะเราก็คงจะไม่ได้ถึงขนาดว่าอยากทำงานสโมสรแล้ว
จะต้องทำให้นักเตะคนหนึ่งเสียผลประโยชน์ที่เราดูแล
อันนี้คือข้อดีที่จริงเป็นข้อเดียวแต่มันค่อนข้างมหาศาล
เพราะวันหนึ่งที่เกิดปัญหาเนี่ยเราจะเราจะพอรู้ว่ามันจะ ต้องแก้ปัญหายังไงถูกไหม ครับใช่
ใช่ฮะแล้วอย่างบางครั้งไปนั่งคุยกันเนี่ยตกลงเรื่องตัวเลขกันเนี่ย
สมมุตินักฟุตบอลกระซิบบอกผมก่อนเข้ามานั่งคุยว่า พี่ร้อยบาทอะจบ
แต่ว่าผมนั่งตรงนั้นมันไปจบที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท
การมีผมก็ดีกว่า ดีกว่าการที่คุณเดินเข้ามาบอกเขาร้อยบาทผมเอาอ่า
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดบางทีเป็นเด็กพูดนักเตะพูดกับเราพูด
ก็อาจจะมองอีกแง่หนึ่งคุยกัน ได้ ใช่ ใช่
ก็จริงๆแล้วเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของนักฟุตบอลที่จะได้มากกว่าครับ
กับการที่หลีกเลี่ยงการเสียประโยชน์ไป โดยที่ไม่ จำเป็นมากกว่าครับ อ่า